ความสนิทของสองพระเอกคุณมิกกับคุณหลุยนะคะ จากละครเรื่องแม่โขง
คู่นี้เขานะคะเป็นคู่บูดูเดือดนะคะแล้วชีวิตจริงเนี่ยเขาซี้กันแบบว่าหมดเปลือกหมดตัว
ใช้คำนี้หมดเปลือกหมดตัวแบบไม่เหลืออะไรสักชิ้นเลยค่ะ
ฟังแล้วอาจจะดูขนลุกขนพองนะคะแต่ว่าดิฉันไม่ได้เมาส์เกินจริงนะคะ
เพราะว่าสองหนุ่มคนนี้เขามาเมาส์ให้น้องนัทใหญ่ได้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่สีย่ำปึกนะคะจากการเล่นละครด้วยกันแล้วค่ะ
ก็เลยชวนไปหากิจกรรมผ่อนคลายด้วยกันแบบแช่ออนเซ
เดี๋ยวนะออนเซนก็ต้องถอดเสื้อผ้าหมดเลยสิ

น้องนัทอยากจะ น้องนัทไปด้วยเหรอน้องนัทไปด้วยหรือเปล่า

เราไม่อยากจินตนาการว่าตอนที่เขาไปลงออนเซ็นนะคะ

นักข่าวเราได้ไปสัมภาษณ์แต่ไม่ได้ลงออนเซ็นกับเขา ใช่นะคะ

แบบนี้การใช้บริการมันก็ต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดนะคะ
งานนี้นะคะเรียกว่าชายหนุ่มสองคนเวลาไปเที่ยวออนเซ็นนะคะ
ต่างคนต่างอึ้งเปิดออกมาไม่รู้จะอึ้งอะไรกล้ามหรือว่าอะไร
มันเป็นกฎของสถานที่เขาต้องแต่งตัวแบบนั้นไม่มีใส่อะไร
เอาเป็นว่าเขาอึ้งอะไรกันไปฟังสองหนุ่มเขาชี้แจงกันหน่อยจ้า
มันเป็นการเปิดประสบการณ์ในการลงออนเซ็น
ผมว่าครั้งแรกแล้วผมไม่เคยไปออนเซ็นแล้วเราก็แบบถอดเสื้อผ้าหมดเลยใช่ไหมก็มีผ้า
เราต้องแบบปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายกันหมดทุกคนอะไรอย่างเงี้ย

ผมไม่เคยไปออนเซ็นแล้วเจอบรรยากาศอย่างนั้นในออนเซ็นมาก่อนครับ

งงมาก ทุกคนแบบเฮ้ยมิกเป็นอย่างนี้เหรอมิกเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะห้าคน

โอ้น่าจะ ออกอากาศไม่ได้
โอ้เอิกอากันมากเลยนะคะ แล้วหนุ่มมิกเขายังบอกกับน้องนัดใหญ่ทีมข่าวบันเทิง ไทยรัฐของเราด้วยนะคะว่า ค่ะ

ก็เมาส์ให้ฟังบอกว่าการได้ร่วมงานกับคุณหลุยในละครเรื่องนี้ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยนะคะ
จากที่ก่อนหน้านี้นะคะมองว่าคุณหลุยเขาเป็นแบบคนสุขุมนุ่มลึกมากพระเอกเนื้อแท้อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นแบบว่าคนเกลียนแสบไม่เบา

ตะไคร้มาเต็มเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเด็ดขาดค่ะ
แต่ที่แซวกันแบบนี้นะคะมี เอฟ ซี บางกลุ่มเขาบอกอุ๊ยเอาจริง
เหมือนเกินจะจิ้นกันดีหรือเปล่านะไปฟังหน่อยค่ะ
ตอนถ่ายเนี่ยเราส่วนใหญ่จะเป็นกั้นขำกันซะมากกว่า
เวลามองหน้ากัน มันถึงได้มีความยิ้ม
มันจะมีแบบยิ้มกุ้มกิ่มมันจะมีว่าเราว่า
เพราะฉะนั้นในเรื่องเวลาจะบู๊หรือเวลาจะอะไรอย่างเงี้ย
พี่เวอร์ก็จะมีบอกก่อนออกมองหน้ากันก่อนพระเอกมองหน้ากัน

คืออย่างที่มิกบอกก่อนออกผมก็จะมองไปตรงนู้นแล้ว
ไม่มองตาเขาแล้วมองนี่คือขำแน่นอนแบบ เอาละนะคะ อาจจะได้คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการก็ได้นะ